วันนี้วันสุดท้ายของวันหยุดแล้วกลับบ้านกันได้แล้ว กลับเข้ามากลับเข้ามา

ไม่ได้ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ห้าคำห้าคำรอด สามหมื่น
ต้องถามพี่เหมียวอย่างนี้มาอย่างนี้ปกติแล้วเวลาไปขึ้นเครื่องบิน เคยเครื่องบินดีเลยไหม
โอ้ย จะให้พูดสายการบินไหม โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ต่อไปนี้เขาจะมีการล้อมคอกสายการบินดีเลกันแล้ว

คือแล้วค่อยมาป้องกันนะคำนี้ อย่างนี้
นายจุฬาสุขมานพผู้มนวยการสำนักงานการบินพลเรือน
แห่งประเทศไทยหรือว่ากพทนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
เนื่องจากปัจจุบันนั้นการขยายตัวของอุตสาหกรรมการบิน

กพทจึงกำลังอยู่ระหว่างการศึกษา
เตรียมออกร่างประกาศกฎหมายคุ้มครองผู้โดยสาร
ในกรณีที่เดินทางโดยสายการบินต่างชาติ
และได้รับผลกระทบจากเที่ยวบินล่าช้าหรือดีเล
เพื่อให้การดูแลผู้บริโภคนั้นเกิดความเท่าเทียมกันนะครับ
ยังไง นี่นะฮะ โดยที่ผ่านมาครับกบทได้รับรายงานจากผู้โดยสาร

จนกระทบต่อแผนการเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นสายการบินสัญชาติตุรกีและรัสเซีย
ซึ่งการออกกฎหมายคุ้มครองผู้โดยสารครั้งนี้นะฮะ
จะมีมาตรฐานเดียวกันกับการคุ้มครอง
เมื่อเดินทางผ่านสายการบินสัญชาติไทย
คือหากที่วิลล่าช้าจะต้องชดเชยผู้โดยสารในอัตราที่กำหนด
หรือจะต้องจัดหาอาหารและที่พักรองรับนะครับ
โดยเบื้องต้นคาดว่าจะออกเป็นกฎบังคับใช้ได้ภายในปีนี้
โดยหากออกเป็นกฎบังคับแล้ว
สายการบินใดไม่ปฏิบัติตามไม่ดำเนินการตาม
ก็จะส่งผลต่อการพิจารณาต่อใบอนุญาตการเดินทางอากาศ
หรือ ให้ลายเส้นในครั้งต่อไปนะครับ
สำหรับการแข่งขันอุตสาหกรรมการบินในไทย
ปัจจุบันพบว่ายังมีสายการบินรายใหม่นั้น
ยื่นขอใบอนุญาตทำธุรกิจการบินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ เป็นสายการบินนะฮะร่วมทุนขอเปิดเที่ยวบินเช่าเหมาลำ
โดยล่าสุดครับกรปทอยู่ระหว่างพิจารณาใบอนุญาต
ประกอบกิจการค้าขายการเดินอากาศของสายการบินไทยซัมเมอร์นะฮะ
ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างไทยจีนรวมรวมทั้ง
ยังอยู่ในระหว่างพิจารณาใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศ
นะไทยจีนไทยเกาหลีโอ้โหมีให้เลือกเยอะนี่ low cost ไหม น่าจะเป็น น่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าท่องเที่ยวทั้งสองประเทศนี้กำลังพุ่งไง

เขาจะป้องกันยังไง ไอ้ล้อมคอกเนี่ยยังงง นั่นน่ะสิ คือคำว่าล้อมคอกมันมาจากคำว่าวัวหายล้อมคอก
ความหมายมันคือเกิดขึ้นแล้วค่อยมาป้องกัน

เครื่องเสียหรือว่าเครื่องแบบว่ากำลังซ่อมอยู่

หรือไม่ก็อันที่รับไม่ได้จริงอะนะ

โอ้โหแล้วขายตัวยังไงล่ะคุณพี่

แล้วมันจะต้องวิ่งกลับมาเนี่ยมันไม่ทันเป็นอย่างนั้น

แล้วเขาจะไม่บอกเราเราจะไปรู้ในทางอื่น
ไปรู้ในทางอื่นแล้วก็เขาก็จะไม่พูดด้วย
เครื่องบินจะตกมันยังไม่พูดเลยว่าเพราะอะไร

ก็เป็นธรรมดาเราเดินทางบ่อยเราก็จะจับไตได้
รอนานสุดเนี่ยกี่ชั่วโมงคะ?
รอนานสุดหนึ่งคืน
โอ้โห แต่ไม่ได้รอใน แอร์พอร์ตเหรอ แต่ว่า ถ้าดิฉันเอ่ย
ถ้าดิฉันเอ่ยชื่อสายการบินเนี่ยจะต้องขอบอกว่า
ดิฉันกำลังจะเดินทางจากฝรั่งเศสเพื่อที่จะกลับ
เพื่อที่จะมาต่อเครื่องที่สิงคโปร์และจากสิงคโปร์ก็เข้ากรุงเทพ
เพราะสาเหตุแบบว่าคนมันเยอะมันแน่นแล้วไฟล์ทมันแบบว่ารับไม่ไหวอะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีเนี่ยบอกเลยว่าทุก ทุกคนสามารถใช้โทรศัพท์ตอนนี้ได้เลย
ดังนั้นคุณมีนัดหมายอะไรเนี่ยจากทางทางปลายสายปลายทาง
ให้โทรศัพท์ได้เลยทันทีเดี๋ยวนี้โทรเลยนานขนาดไหนไม่ว่า
อันที่สองจะมีรถเนี่ยมารับคุณเนี่ยทุกห้านาทีเป็นบัสเนี่ย
ไปที่โรงแรมที่อยู่ใกล้สุด
พอไปถึงที่โรงแรมเนี่ยปุ๊บก็จะมีที่แบบวางแบบอาหาร
เอาไว้เสร็จเลยมีวายมีแชมเปญอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย

คุณจะกินอะไรอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เข้าไปในห้องนอน
แล้วเขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเขาจะโทรเรียก
เมื่อเวลามี อะไรอะเมื่อเวลามี เครื่องเรียบร้อยแล้วก็จะมีใบสอดมา เครื่องแล้ว
แล้วก็ในในห้องคุณสามารถใช้โทรศัพท์ได้ตลอดเวลา
คุณจะแบบว่าแบบกดอะไรไปปลายทางคุณสามารถจัดการได้
คุณเนี่ยจะทำให้ฉันเนี่ยทันไหมกับการที่ที่สิงคโปร์แล้วก็จะเข้า

คุณรู้ไหมอันนี้นะฉันจะบอกให้เลยนะว่า
เขาทำเด็ดที่สุดเลยคือ
แทนที่ดิฉันเนี่ยจะต้องไปต่อที่สิงคโปร์เนี่ยนะ
แล้วก็ต้องนั่งเครื่องสิงคโปร์เนี่ยเพื่อที่จะเข้า

ดังนั้นเนี่ยจากสิงคโปร์เข้าไทยเนี่ยนะเขาซื้อตั๋วเนี่ยนะหาตั๋วที่มี flight ที่ใกล้เคียงที่สุดในการ delay เนี่ยนะ
พอไปถึงกระเป๋าทุกอย่างก็โหลดให้เสร็จหมดทุกอย่าง
แล้วก็มีอาหารเข็นมาอย่างนี้ฉันก็เห็นเลยนะ
เราต้องพูดเยอะนะเพราะว่ามีข่าวอ่านน้อยมาก
แล้วมาแล้วข่าวเยอะข่าวเยอะ

อีกหน่อยก็คงจะถึงเมืองไทยแล้วล่ะพูด
โอ้โหแตกฮือยังไม่ได้ดูเหนือดูใต้เลยด่าเขาใหญ่เลย
คุณถากรตันทศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงหรือว่ากสทช.
แสดงความไม่เห็นด้วยกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเครือข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ
ปรากฏว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะฮะเพราะว่าเขาคิดว่าจะต้องกระทบต่อการใช้งาน
โอ้โหเราเล่นกันเป็นเราเล่นกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะพูดง่ายทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะเก็บค่าบริการจากคนที่ใช้คือพวกเราที่เป็นประชาชนอีกทอดนึง
ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนทางแพง
ทั้งนี้การจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมโครงข่ายอินเตอร์เน็ตเนี่ยนะคะ
กำลังถูกคัดค้านอีกเพราะหลายฝ่ายไม่ยอมฟังไม่ยอมเข้าใจ
ที่หลายประเทศในโลกกำลังหาวิธีการจัดเก็บเงินรายได้จากผู้ประกอบการเหล่านี้อยู่
ทั้งที่สหภาพยุโรปอาเซียนซึ่งอาเซียนมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
เขามีรายได้เข้าประเทศอยู่แล้วแต่ว่าอินโดนีเซียมาเลลาวและเมียนมา
เห็นว่าควรจะจัดเก็บรายได้และต้องทำเลยเพราะว่าเงินของเขาเนี่ยกำลังไหลออกนอกประเทศ
การจัดเก็บรายได้นี้นะคะยังอยู่ในระหว่างการเตรียมการรับฟังความเห็นจากหลายฝ่าย
ถ้าหลายฝ่ายยังไม่เห็นด้วยประเทศไทยก็จะไม่สามารถมีรายได้จากผู้ประกอบการ
หรือว่าพื้นที่ในโครงข่ายให้กับผู้ประกอบการเหล่านี้
ขณะที่ผู้ประกอบการในประเทศต้องเสียภาษีเสียค่าใช้จ่ายโครงไก่อินเทอร์เน็ต

เอาพูดง่ายคือเราไม่ได้อยู่กับโครงข่ายอะไร

ไม่ใช่เอาเอาอีกอันนึงอะอินสตาแกรม
คือแต่ไม่รู้แหละแต่คือพวกนี้เป็นของต่างชาติ

ทีนี้พอเข้าไปอยู่ในเมืองไทยแล้วคนไทยเล่นใช่ไหมฮะ

เขาแบบมีพวกขายของมีอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเงิน
เนี่ยมันไหลออกไปนู่นออกไปต่างชาติ
เขาก็มองว่าในไทยไม่ได้อะไรเลยแต่คนที่ได้คือ
ทางต้นทางเครือข่ายเขาอะไรอย่างนี้

จะได้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย
คือไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกัน
ไม่คิดซะเองเลยล่ะเนาะประเทศไทยเนาะ

ก็มีเป็นนพก้าวก็ได้

เอออ้าวทำไมอะก็ไทย
โซเชียลนพก้าวนพก้าวโซเชียล
น่าจะประมาณนั้นถูกไหมฮะที่ผมอธิบายถูกไหมใช่ป่ะพี่เหมียวมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหม ดีใช่ค่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้
เพราะว่าพวกแต่ว่าโหลดได้หมดอะ

ช้างแป้นทางแป้นอะไรก็ว่ากันไป
ดิฉันเคยนำเสนอเกี่ยวกับเหรียญกระสาบ

ก็กำลังจะจัดทำของรัชกาลที่สิบภายในสิบปีนี้
มันไม่น่าเชื่อเลยตรงกับญี่ปุ่นนะ
เพราะว่าเขาจะมีการทำธนบัตรแบบใหม่เกิดขึ้น
โฉมใบหน้าของบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้กับสังคม
กระทรวงการคลังญี่ปุ่นเนี่ยนะก็เปิดเผยว่าธนบัตร
พี่เอาก่อน เดี๋ยวผมจะกลับมาตรงนี้ให้ ธนบัตร ดูเป็นคนโบราณ จริงเหรอ โอเคกระทรวงกระกระกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดเผยธนบัตรเนี่ยนะ
มูลค่า หนึ่งหมื่น เยน ห้าพัน เยน แล้วก็
เย็นรุ่นใหม่ที่มีการออกแบบมา
รอบที่สองทศวรรษเนี่ยนะคะซึ่งธนบัตรเหล่านี้เนี่ยนะ
เขามีรูปหน้าของบุคคลสำคัญสามคน นะที่ทำประโยชน์ให้กับ
ซึ่งเป็นยุคเมจิ ซึ่งเป็นยุคที่ฟื้นฟูพระราชอำนาจของจักรพรรดิ
ขึ้นมาเหนือขุนนางนะคะซึ่งธนบัตรเนี่ยนะ
แล้วก็ผู้นำด้านธุรกิจคนสำคัญในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นสมัยใหม่
ทั้งยังได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งทุนนิยมญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นธนบัตรที่ หนึ่งหมื่นเยน
อันธนบัตรห้าพันเยนเนาะก็คือนางอูเมโกะซึดะ
เป็นผู้บุกเบิกการศึกษาสำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นค่ะ
ผู้หญิงญี่ปุ่นก็ลุกขึ้นมาเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้ได้
ขณะเดียวกันนายชิบะซาบุโรคิตาสโตะ
ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านแบคทีเรีย
ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะอยู่ในธนบัตร หนึ่งพัน เยน
คนที่มีหนวดเนอะนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่พันเยน
เย็นก็เอาสามหารดูเล่นก็พอ
ไม่ใช่ เออลดลงไปเอาสามหาร อ๋อลดลดลงไป
จริงแล้วเขามีข้อถกเถียงกันในโลกออนไลน์เยอะมาก
มันเป็นของญี่ปุ่นหรือของเกาหลี

คือจริงแล้วเนี่ยเขาบอกมาอย่างนี้ฮะ
แต่มันมีคนหนึ่งที่พูดแล้วก็แบบน่าสนใจมากเลยเนี่ย
เป็นบริษัทสัญชาติเกาหลี
ตอนหลังเนี่ยแตกออกเป็นสองบริษัทก็คือ
ตั้งแต่ต้น นะฮะ

แต่ได้คนญี่ปุ่นเป็นผู้สร้างและบริหาร
ภายใต้บริษัทแม่ของเกาหลีอีกทีหนึ่ง

ก็นั่นไงก็เลยแบบก็ไม่รู้สึกคือยังไงเนี่ย
แต่เขาตั้งในญี่ปุ่นเพื่อผลิตอะไรต่างในญี่ปุ่น
โดยคนญี่ปุ่นเป็นสมองเป็นมันสมองอยู่อย่างนี้เหรอ?

ก็ฉันบอกแล้ว แต่ที่แน่คือใช้กันทั่วโลก
ให้คนไทยคิดเลยกระหนกลายนี่แหละ
เอาเป็นแบบว่าอะไรวะชื่อช้างเราสัตว์ประจำชาติช้าง
ช้างเออช่าง ช่วงหน้าช่วงหน้าจะมาให้ดูเรื่องอฮิวาหมู
นี่ทำไมหมูมีโรคเยอะจังเลยอะ น่ากลัวนะ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว

บางทีตอนแรกไม่เหมือนกันอยู่ไปอยู่ไปเอาเหมือนเว้ย
ของสมัยก่อนไม่ค่อยมีเนอะ

อันแรกเลย คนแรกเนี่ยเนี่ยอ้ำกับมีน แบบว่า
เดี๋ยวก่อนอันนี้นี่ไม่ใช่นะอันนี้นี่อ้ำอ้ำกับมีข้างหน้าคู่หน้านั่นคืออ้ำกับมีนะ
ตอนแรกมันมีนี่ไง จะเหมือนยังไง
แรกที่มีนเขาทำผมเหมือนอ้ำเนี่ยฉันแยกไม่ออกเลย

เอ๊ะ บอกว่าเหมือนถ้าแกบอกไม่เหมือนฉันก็ดำเนินงานต่อไปไม่ได้

บอกว่าเหมือนมีความละไม้คล้ายคลึงกันอย่างมากนะคะสองคนเนี่ยเป็นตัว
ของช่องเจ็ดเออเห็นป่ะจะมีรูปหน้าเหมือน

แต่คนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยเหมือนแล้ว
แต่ตอนที่ทำผมทรงอ้ำเนี่ยแล้วก็เขาจะชอบทำปาก

บ่อยมากทาปากอย่างนี้ที่ข้างในเป็นฉ่ำแล้วข้างนอกเป็นซีด
ก่อนหน้านี้มีนจะทาปากอย่างนี้
ช่วงหนึ่งเขาทาจริงแกทาทั้งช่องเจ็ดเลย ทาหมดเลยทั้งช่องเจ็ดเลย สุขภาพอะ รามอ้ำนี่ใช่ไหม
เออแบบว่าเห็นไหมแล้วบางคนก็ไม่ work ไม่ใช่ช่องเจ็ดอย่างเดียวหรอก เออ
สาวๆทั้งประเทศอะทาปากเหมือนอ้ำ เออจนกระทั่งเขาผลิตเขาผลิตเอ่อลิปสติกที่แบบข้างในเป็นสีเข้มข้างนอกเป็นซีดๆออกมาเลยนะจ๊ะ ติ้นเหรอเขาเรียกอะไรติ้นเหรอ
เออของเกาหลีนะมีเลยเกาหลีก็ทาตามอ้ำ
เอาเหรอ จริง ตอนนี้แบบฮิตมากก่อนหน้านี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้แหละ
อีกคนนึงเต้ยจรินพรกับนดเดอะสตาร์
ทีแรกฉันคิดว่าเต้ยตลอดเลยดูเดอะสตาร์
อันนี้คล้าย อันนี้คล้ายมากนดนี่พี่เจอเลยคนนี้คล้าย อันนี้คล้าย
แต่ตอนหลังนดก็ไม่ค่อยเห็นเลยไม่ค่อยรู้สึกว่าคล้าย
ตอนแรกที่เขาได้เดอะสตาร์ใหม่เฮ้ยเต้ยไปแข่งเดอะสตาร์เหรอ
อย่างนี้เลยประมาณนั้นคล้ายเรายังบอกเลย
ตอนนี้มีอีกนี่มีมิวนักนาราลักนาราแล้วก็ลูกสาวฉันเองคาริสาสปริงเกต

แต่คนที่ไม่ได้ไม่ได้ดูละครมากเนี่ย

ส่วนมากพี่หนุ่มเขาดูดาราเขาไม่ค่อยดูหน้าเท่าไหร่
เอาเลย ดูดูดูไหลดูไหล ดูอะไรอะ ดูอะไรอะ

เอาสองคนนี้แล้วก็เล่นละคร
มีช่วงหนึ่งที่เล่นละครคนหนึ่งเล่นตอนเย็นคนเล่นตอนคืน

เขาหน้าเหมือนกันเฉยนี่
อีกคู่นึงที่เขาลือเขาแบบว่าบอกว่าเหมือน
แต่ฉันกลัวไม่ค่อยเหมือนอันนี้ฉันพูดมั่งเองแล้วกัน

คนนึงคนนึงแต้วนี่คือจบถาปัตย์

พี่พูดคำเดียวว่าเรื่องแบบนี้ไม่ยากเลยแอง
เพราะว่า ถ้าไปโรงพยาบาลที่พี่ม้าทำอยู่

คนจะเอาพี่ม้าเป็นไอดอลแล้วก็แต่งตามพี่ม้าไม่ได้นะ
เพราะคุณแม่หน้าเปลี่ยนตลอดหลังไม่มี

ถ้าหนูเปลี่ยนตามหนูหนูได้แฟนหล่อเหมือนคุณแม่ไหมล่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ว่ามันขึ้นอยู่กับสันดาล

แต่คู่นี้ถ้าเล่นเป็นพี่น้องกันก็ได้เลยนะ
น้องพายลินลินระดาที่เป็นหลานพี่ตุ๋น
ที่เล่นเล่นกงกรรมอยู่เป็นน้องเป็นน้องเบลล่า

ก็ลุกขึ้นไปเนี่ยให้หน้าเป็นวีเชฟ

ก็ทำให้ตาแบบว่าแป๊วต่อ

เพราะว่ามันเป็นแท่งเดียวกันทรงเดียวกัน

แล้วปากก็ฉีดแบบว่าให้มันเจอ

คือมันทำในลักษณะเหมือนให้มันอยู่ในอย่างนี้
พอเวลาออกมาปั๊บมันก็เลยคล้ายกัน

อะไรนะ มี มีไหมมี มาแล้ว มีอายน้องอายนะอายกมลเนตรนะ กับใคร
บัว บัว บัว บัวเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรรู้ไหม บัว บัวนารินทิพย์เนี่ยตรงกลางเนี่ยแล้วก็สุดท้ายนั่นคือน้องพริมพริมา บัวไหนอะ
สามคนนี้ ถ้าอย่างโดยเฉพาะอายกับพริมเนี่ยฉันบางทีฉันแยกไม่ออก
ช่วงที่ยังแบบไม่คุ้นหน้าเขาอะ เพราะว่าหน้าเหมือนกัน นี่เนี่ยคนคนแรกนี่อายกมลเนตร
เคยเป็นคู่จิ้นกับไอ้เกรทน้องเกรทคนนี้ตรงนี้น้องบัวนะน้องบัวนี่นางเอก
ตอนเย็นเนี่ยดังมากดังหลายเรื่องเรตติ้งดีมาก แล้วคนนี้คือ คนนี้คือพริม เห็นไหมล่ะ
พรีมาตอนนี้ก็เล่นไอ้นี่ไงรักจังเอยอยู่นะ แต่ฉันขอแถมอีกสองคนนะ ก็ดูเอาดู
ถ้ามาโทนนี้คือพายกับแพลร์แพลร์ที่เล่นเป็นยายเนี่ยแหละยาย
แล้วก็พายก็ที่เก่า หน้าวีเชฟเหมือนกัน
วีเชฟนี่คือไงพี่มันคางคนไม่เท่ากันแล้วเขาไปทำไงไปลดลดฉีดให้กราม
เอาแต่หนูไม่ทำวีไงหนูดูดไขมัน

เดี๋ยวนะพอเธอ ดูดไป ไม่ ต้องใส่คาง
พอเธอดูดไปจนหมดเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นวีขึ้นมา

รูปตอนสาวที่มันไม่มีไขมันมาพอกพูน
เนี่ยหน้ามันก็จะเป็นแบบว่ามันเป็นเป็นกรอบ
ไม่เคยวีเลยพี่อย่ามาเออหนูเป็นคนเป็นคางหมูอยู่
ก็ไปทุบสิมันยากเลย
ไปนี่ดีกว่า ริซ่าริซ่ารับทรัพย์แปดหลักนะครับ

นับวันกระแสความฮอตยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
นี่ครับล่าสุดนะพวกเธอได้ เลิก comeback เพลงใหม่กันแล้วนะกับนั่งเปลี่ยนสี ผม
ซึ่งได้รับความนิยมแบบสุดนะฮะ

ตัวสมาชิกแต่ละคนก็ยังเป็นที่พูดถึงอย่างมากมาย
ในฐานะศิลปินหน้าใหม่ที่มากไปด้วยความสามารถ
คือนี่เขาดังไกลไปถึงอเมริกาแล้วนะตอนนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวลิซ่านะฮะลาลิสา
เป็นสมาชิกวงสายเลือดไทยนะครับ

ถูกต้องนะฮะซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยนะฮะ
พาสาวฮอตคนนี้เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยว
งานนี้ทำเอาชาวบลิ้งนะฮะ

อย่างไรก็ตามมีรายงานนะครับว่าดีลนี้เนี่ย
กว่าจะสำเร็จก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร

ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ

ว่าเป็นตัวเลขถึงแปดหลักทีเดียว

ใหม่ของเธอก็เด็ดนะที่แบบอย่างนี้นะถ้าเออถ้าแบบเท่นะ
แบบ เออเพลงใหม่เนี่ยสุดยอดเหมือนกัน ผมชอบน้องเขามากน้องเขาเก่งมาก เก่งสุด โอ้ยตามทุกคน พี่หนุ่มเขาตามทุกคน แต่เขาต้อง
ไม่ใช่อันนี้คือเขามีความสามารถจริง

คือเขาเขาเก่งอะเขาเต้นเขาแบบ
เขาซ้อมทั้งวันทั้งคืนเลยจะบอก กี่ปีแล้วกว่าจะเดบิวต์นะ
จริง ไปอยู่เนี่ยอายุเท่าไหร่อะสิบสามสิบสอง
แล้วยังไม่ได้ด้วยนะได้ซ้อมไปเรื่อย ห้าปีไม่ได้ออกอะไรเลย
ซ้อมอยู่นั่นน่ะ อัลบั้มออกแค่วันเดียวคุณแม่โอ้
ผมเคยสัมภาษณ์น้องเขาเนี่ยสมัยตอนที่แบบ
ยังไม่ได้เริ่มที่จะเป็นแบ็คพิงค์อะ กับมดดำ เหรอ
จำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่น้องเนี่ยแต่แบมแบมเนี่ยก็เหมือนกัน

ที่ไปคัดตัวอะไรแล้วไม่ผ่านไปเกาหลีได้

นี่ก็อยากไปสมัครนะถ้าสมมุติอายุยังไม่เกิน
คุณแม่ไม่ได้เป็นไอดอลคุณแม่เกินไอดอลแล้วค่ะ

ดูหรือเปล่ากองกรรมอะพี่ไลเนี่ย โด่งดังไม่แพ้เรนู ดู

แหละคู่นี้มาดู น้องเขาเล่นเก่งมากเลยนะ
อยู่ดีก็บอกทำไมพี่ไลเก่งอย่างนี้

เธอแบบเห็นด่าช็อตแล้วก็อย่างเงี้ย

สักลูกอะ เดี๋ยวก็หล่นเนี่ย

ขณะที่เรารับประทานหมูกันเนี่ยนะฮะเป็นอาหารหลักเลยเนี่ย
ตอนนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็ยกเรื่องสกัดอฮิวาหมู

คือพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์
ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าได้อนุมัติแผนจ่ายงบประมาณ
เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคระบาด
ของโรคอหิวาในแอฟริกาสุกร
เขาเรียกว่าชื่อโรคอฮิวาแอฟริกาในสุกร
นี่เป็นชื่อไม่ได้แปลว่าเกิดในแอฟริกาเท่านั้น
แต่เป็นชื่อของมันตั้งมาอยู่ตรงนั้น
วงเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท

เนื่องจากการแพร่ระบาดนั้นมันเป็นวงกว้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อปีที่แล้ว
จนถึงปัจจุบันนะระบาดเข้าไป สิบเจ็ด ประเทศ
ในทวีปยุโรปนั้น สิบ ประเทศยุโรปนี่กินหมูสูงสุดในโลกนะฮะ
ฟริกา สี่ ประเทศ เอเชียนั้น สี่ ประเทศเลย
และสถานการณ์การระบาดนั้นยังไม่สามารถควบคุมได้
มีความเสี่ยงสูงที่จะเข้าสู่ไทย
โดยผ่านกรมประสุทธิ์ได้เข้มงวดการจับกลุ่มการลักลอบ
เคลื่อนย้ายสุกรซากสุกรและผลิตภัณฑ์สุกร
ที่นักท่องเที่ยวนำบริโภคอย่างต่อเนื่อง
ที่บางประเทศเขาไม่ให้เอาสัตว์อะไรเข้าไปเนี่ยก็เพราะเรื่องอย่างนี้แหละใช่ไหม
เอาอะไรเข้าไปในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไม่ได้เลยแม้แต่บะหมี่

หมูหยองเนี่ยเคยมีคนเอาเข้าไปแล้วถูกกักตัวไว้เลยคิดว่าเป็นกัญชา
ที่ที่อเมริกา ฝอยมากน่ากลัว
คิดว่าตากแห้งมาเรียบร้อยซอยมาแล้วนะฮะ
โดยนายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่า
ปัจจุบันประเทศไทยมีมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรถึง สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ารายนะคะ
หากเกิดการระบาดแล้วทำลายสุกรในกรณีเกิดโรคแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จะเสียหายไปถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
กรณีที่เกิดโรค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสุกรที่เลี้ยงก็จะเสียหายถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
หากเกิดโรค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุกรที่เลี้ยงจะเสียหายไปถึง ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
กรณีที่เกิดระบาดทั้งหมดจะเสียหายไปนู่นเลย เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ซึ่งเราไม่ไหวนะมันจะเกิดผลกระทบ
ต่อการส่งออกเนื้อสุกรชำแหละเนื้อสุกรแปรรูปเนื้อสุกรมีชีวิต
และธุรกิจด้านอาหารสัตว์ ธุรกิจด้านเวชภัณฑ์และการฟื้นฟู
ซึ่งคาดว่าหากความเสียหายสูงถึงหนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยนะก็เจ๊งนะฮะ
หากประเทศไทยสามารถป้องกันไม่ให้เกิดไอ้โรคนี้ได้เนี่ยนะโอกาสสูงทางธุรกิจนะ
มันจะต้องสูงมากเพราะว่าความต้องการสุกรของต่างชาติ
จีนเวียดนามและกัมพูชานั้นเพิ่มสูงขึ้น
เราก็จะได้ส่งออกได้ไงโดยต้องไม่มีโรคนะ
ภายหลังการเกิดคาดการเกิดโรคนี้คาดการณ์ว่าจะทำให้ราคาสุกรในประเทศ
มีราคาเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท

เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปี
งั้นช่วยกันสกัดให้ได้นะคะท่านขาจะดีมากเลยทีเดียว
นะครับเอาละฮะไปอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นนุ่มชาวจีนฮะ
ทำไมคะ โดนจับได้ว่าซุกยาบ้าที่โดนจับได้เพราะอะไรรู้ไหม
คือไม่ได้ล้างเท้าเป็นเดือนแล้วมันเหม็น
อีบ้า เออคืออย่างนี้คุณผู้ชมสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานมานะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจีน สามารถจับกลุ่มตัวคนเดินยาได้อย่างแม่นยำ พยศ มาก
เพราะเขาผู้นี้มีลักษณะที่โดดเด่นเป็นพิเศษครับ
เนื่องจากกลิ่นเท้าของเขานั้นโชยไปทั่วสนามบิน
ทำให้สะดุดจมูกเจ้าหน้าที่แทบทุกคน
กระทั่งต้องเรียกเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปเจอยาบ้าซ่อนอยู่ในรองเท้านะ
พร้อมกับสารภาพว่าตัวเองนั้นไม่ได้ล้างเท้ามาเป็นเดือนแล้ว
เพื่อการนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
โดยเหตุดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนามบินนานาชาติหนานจิงลู่โข่ง
ได้มีการควบคุมตัวชายต้องสงสัยเอาไว้คนหนึ่ง
เนื่องจากพบว่าเขานั้นมีกลิ่นเท้าที่ เหม็นสุดๆรุนแรง
รบกวนผู้โดยสารคนอื่นในรัศมีสิบฟุตครับ
หลังจากตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดปกติในกระเป๋าสัมภาระของเขา
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ถอดรองเท้าออกเพื่อตรวจสอบ
ก่อนจะพบเจอนะฮะแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าจำนวน ยี่สิบ ถุง
น้ำหนักนะฮะรวมประมาณห้าร้อยกรัม
ซุกซ่อนอยู่ใต้พื้นรองเท้าที่มีกลิ่นเหม็นฉุนสุดๆของเขาฮะ
ทั้งนี้ครับสื่อท้องถิ่นระบุว่าชายคนดังกล่าวก็คือในหยางนะครับอยู่ในช่วงวัยกลางคน
เขาสารภาพนะครับว่าเขานั้นไม่ได้ล้างเท้ามาเป็นเดือนแล้ว
อีกทั้งยังใส่รองเท้าคู่นี้คู่เดิมต่อเนื่องทุกวัน
โดยที่ไม่ได้สวมถุงเท้าด้วย
เป็นเหตุทำให้เกิดความหมักหมมของแบคทีเรียในเท้า
แล้วก็รองเท้าของเขาจนกลายเป็นกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่น
และในท้ายที่สุดครับกลิ่นเท้าของเขาเองก็ทำให้เขานั้นตกเป็นเป้าต้องสงสัย
นำไปสู่การจับกลุ่มในครั้งนี้
ทั้งนี้ครับประเด็นดังกล่าวเพิ่งได้รับความสนใจและก็เผยแพร่ผ่านสื่อ
หลังจากที่มีการขยายผลจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเอาไว้ได้
โดยพบเอเย่นตัวการที่ใช้ในหยาเนี่ยนะครับ
ทำหน้าที่ส่งยาเสพติดไปถึงผู้ค้ารายย่อยเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
โดยในอย่างนั้นรับสารภาพนะครับว่าเขาตัดสินใจรับเป็นคนเดินยาให้แก๊งดังกล่าว
เพราะติดหนี้พยานอยู่หลายพันหยวนครับ

คือตอนนี้นะฮะหมาดมกลิ่นยาเสพติดเป็นลมไปหมดแล้ว กลิ่นเท้าของเขาเนี่ยนะฮะ เป็นลมใช่ คือหมา
ถ้าเกิด ไม่ รอดพ้น รอดพ้นจากการจับกลุ่มของตำรวจ คนใกล้ๆอะ สิบฟุต เอายาไปอะ
คุณนายหยางเนี่ยคุณหยางเอาไปขายอะ

ยาเสพติดที่อยู่ในเท้าของนายอย่างเนี่ย
ก็จะต้องตกไปถึง มือ ผู้ติดยา เสพไปสลบ ไป
คนเสพคงแบบเอาของปลอมมาขายกูทำไม
ตอนหลังติดนะต้องมีกลิ่นนี้ถึงจะเสพ

มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็พิเลนพิเลนเลยทีเดียวสาวจีน

สำนักข่าวจีนเนี่ยรายงานมาว่านะฮะโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยต่างแชร์ภาพเนี่ยนะที่พิเรนอันนี้นะให้เห็นกันเลย
ก็มีผู้หญิงประหลาดคนหนึ่งเธอเลี้ยงสัตว์เป็นงู
และนางก็พางูเนี่ยนะคะเป็นงูหลามตัวใหญ่มากพาดคอตัวเองนะเอาออกมาเดินเล่นจ้า

เกิดการตกใจไปทั่วทั้งท้องถนนกันเลยทีเดียวค่ะ
เขามีรายงานระบุมาว่าอย่างนี้นะคะ ภาพดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในมณฑลเสฉวน
ก็แต่งตัว ผู้ที่ถ่ายภาพนี้เนี่ยนะแล้วก็โพสต์แชร์ดังกล่าวระบุว่านะเข้ากับ
รอบครัวเนี่ยได้แวะไป แบบว่าในเมืองเนี่ยระหว่างเสร็จสิ้นพิธี ในเทศกาลเชงเม้ง
แต่ระหว่างที่จอดรถแล้วก็เดินไปบนถนนเนี่ย
ก็ปรากฏว่าต้องหยุดชะงักเลยเพราะว่าเห็นผู้หญิงสาวคนนึงเนี่ยนะฮะ
สวมเสื้อชุดเรสสีดำนะ
แต่ที่คอของเธอเนี่ยพาดงูหลามตัวใหญ่เอาไว้ด้วยค่ะ
โดยหญิงสาวดังกล่าวเนี่ยได้เดินมาพร้อมกับผู้หญิงอีกคนในชุดเดรสสีเหลือง

อีงูไม่กิน หมาไปเหรอวะ
กินเจ้าของก่อนเลย เออ ด้วยขนาดของงูหลามเนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่นะ
ขนาดไม่ต่ำกว่าสองเมตรเนี่ยแล้วก็ดูท่าทางจะมีน้ำหนักที่มากด้วย
ก็ทำให้หญิงคนนี้เริ่มแบกพาดเอามาที่คอไม่ไหวแล้ว

ก็ทำให้มีช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยนะไอ้งูหลามเนี่ยที่เลื้อยๆอยู่
ก็เกือบพลาดลงมา อยู่บนท้องถนนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เลยลากเอาอย่างนี้ เลยลากไป อ่า
หญิงสาวสองคนเดินผ่านมายังไม่ได้ทันจะยินเสียงบ่นก็
มันหนักจังเลยนะมันพูดอย่างนี้ด้วยนะ
มันหนักจังเลยอะถือไม่ไหวแล้ว
ว่าไปเช็ค แล้วมึงมึงเอามาทำไม
ก่อนทั้งสองคนนี้เดินทางไปนะระหว่างทางก็มีผู้คนเห็นงูหลาม
มันก็ต้องตกใจเป็นฉันฉันก็ยิ่งตกใจ

เขามีแบบถ่ายรูปกันงูเช่นกรี๊ดเลยอะ

นะครับ พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับหมดแล้วเหรอ
มีเรื่องราวของ ดาราหน้าเหมือน
อ่ารวมดาราหน้าเหมือนก็เหมือนกันนะ

เป็นดาราคนนั้นก็เป็นดาราด้วยใช่ขอบใจมาก เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมา ขอ

มาพี่ไรฟีเวอร์นะครับ

ขึ้นแท่นเป็นนางร้ายที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ

ซ้อรองสุดแซ่บในละครเรื่องกรงกล่ำ

เจ้าตัวเนี่ยเล่นได้ดี inner ถึงทุกฉาก
สีหน้าสีตามาเต็มตลอด
ทำเอาแฟนนั้นเกลียดกันทั้งประเทศอยู่แล้วตอนนี้
ช่วงที่เขาตีกันในทวิตเตอร์นี่คือแบบว่า
ต่างก็พากันพูดถึงเจ้าตัวไม่น้อยนะครับเพราะร้ายซะจนหน้าหมั่นไส้
ซึ่งจริงแล้วนั้นถ้าย้อนไปดูผลงานของสาวแพร นะฮะ เป็นไง

ที่เด่นๆก็มีพบรัก ไฟล้างไฟกรรมเทพ ซ่อนกล คมแฝกแล้วก็มากงกรรมเนี่ยแหละฮะ อ่าไฟลังไฟ
ที่ถือว่าเป็น feedback ดีมากๆจนสาวจนเจ้าตัวเนี่ยถึงกับยิ้มหน้าบานเลยทีเดียวนะฮะ
ส่วนใครที่อินมากจนอยากจะรู้จักสาวแพร่มากขึ้นนะฮะ
ก็ลองเบิ่งดูเส้นทางนางร้ายของสาวแพรกันเด้อค่ะเขาว่างั้น
สำหรับแพรเข้าสู่วงการบันเทิงโดยที่มีโอกาสนะเล่น เอ็ม วี
เพลงพูดไม่ค่อยถูกของ เอ บี Normal เอาเหรอ
ใช่ นี่นะครับจากนั้นทางผู้ใหญ่ทางช่องสามนะครับก็ได้เห็นผลงาน
แต่พอเข้าช่องนะครับก็ได้มีไปเรียนกับทางครูเงาะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย การมาเล่นละครด้วยความที่เป็นเด็กมากเนี่ยนะฮะ
ก็มาทำงานโดยไม่ได้ตั้งใจมาทางนี้เลย
เรียกเป็นการท้าทายตัวเองด้วยความสนุกยังไม่ได้อะไรมากมาย
จนมาพลิกเล่นร้ายครั้งแรกกับละครเรื่องพบรัก

หมากกับคิมเอ้ยไม่ใช่หมากกับเบลล่าแล้วก็ปวันรัตน์

ว่าเล่นเป็นตัวอะไร คือจะถามว่าเออ อ๋อ ร้ายเนาะ
นี่ไม่ใช่อันนี้กงกรรม อันนี้กงกรรม พี่ไรอันนี้นี่ แหมแรงนะ

เป็นผู้ร้ายเป็นแบบว่าคนที่แฟนนางเอกแฟนเบลล่าเนี่ยมาเป็นชู้ด้วย

หรือช่วยพี่ไหมคะ เมียว ไม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
บอกว่านะเธอสวยไม่ได้ว่ะ
เพราะถ้าเธอสวยนะเธอจะต้องไม่ได้เล่นละคร

แต่สีพี่ดูดิเข้ากับฝาบ้านอะ

โดยแพร่เนี่ยเขายังเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าตัวเขาเองนั้น
ตอนไปคุยบทที่ช่องเรื่องดวงใจในไฟหนาวนะครับ
ตอนจะกลับพี่ที่ช่องก็บอกว่าเขากำลังมีแคสละครของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อยู่นะ
เออบอกแพร่เนี่ยว่างเปล่าลองไปแคสดูมา
แพร่บอกว่างก็เลยเดินเข้าไป
ก็เจอแต่เด็กใหม่ๆประมาณ ห้าสิบหกสิบ กว่าคนนะครับ

แล้วแพร่ก็รู้สึกว่าเด็กเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
เด็กใหม่ แต่ละ คนไฟแรงเนี่ยนะครับเราคงไม่มีโอกาสจะ ไหวไหม
แต่คือ ไหนๆก็มาแล้วก็เลยแคสดูซะหน่อยแล้วนะครับ
ก็ไปเจอพี่แดงแล้วคือโชคดีพี่แดงเนี่ย
ได้ดูแล้วก็ติดตามเรื่องไฟล้างไฟ
พี่แดงก็เลยบอกว่าเนี่ยชอบนะ
แพ้ก็เลยไปอ้อนว่าชอบก็ให้หนูเล่นสิคะ
ไฟล้างไฟนี่ ก่อน ก่อนเรื่องนี้นานมากนะ เ ออ
ไฟล้างไฟนี่คือแมทอะแมท
เออ เออ แมทกับ สาวไฮโซแล้วก็ดูถูกแมทพิรณีในร้านสปาหนูจำได้ เออเออเออเออ
พี่อย่าลืมนะนี่เขาพูดเลยเขาไปเจอพี่แดงนี่
ว่าเขาไม่ได้สะบัดไหล่ขนาด นะฮะแล้วอะไรทำเอง

ก็ต้องขอบคุณพี่แดงแล้วก็ทีมงานของแอคอาร์ตด้วยนะครับ

พี่แดงก็บอกให้ทำการบ้านเยอะมานะ

พร้อมกับปรึกษาเพื่อนพี่นักแสดงด้วย

แพรก็ โชคดีมาก ที่มาเจอแชมป์นะครับ ปรึกษาไอ้แชมป์

จะโทรมานัดติวบทกันด้วยกันตลอด

เครียดบท คุณแชมป์เนี่ยเหรอ อย่างน้องแพ้ว่ามีคนไป cast ห้าสิบหกสิบแล้วบท พี่เมาเนี่ยกี่คนคะ cast พี่ไร คงไม่มั้งเขา เต็งหนึ่ง
ไปเลยอย่างนี้ก็จี้ไปเลย แต่พี่เหมียว
ก็ฝาบ้านแล้วเมื่อกี้ละ บทแบบนี้เขาจี้เลยว่าต้องคนนี้ ไม่ต้องแคส ฉันเป็น ฉันเป็นแบบว่า
โมเดลลิ่งของแอคอาร์ตเว้ยเล่น
ทุกเรื่อง โอ้ยไม่ไม่บางเรื่องก็ไม่
เล่น เราต้องต้องการ อย่าให้ นี่นี่นี่ดูดิอะ
ไม่ได้โกหกนะเอาดูดิ อย่าให้แกหลุดมาให้ฉันกำกับนะ กำกับแกเรื่องไหน
อย่าเป็นโรคจะปีจริง
เชิญรับเชิญในละครที่จะกำกับใน
อ๊อฟจัดไฟยังไงมันทำไมดูมันขึ้น
ก็เขาให้มันเป็นแบบว่าอย่างนี้อยู่แล้ว

โอเค

สีน้ำเงินเด่นสุดเลยนั่นน่ะนอกนั้นสีเดียวกันหมดนะดูดิ
อยากด่ามันอีกอะแต่กลัวท่านผู้ชมว่า

สมควรแล้วไม่มีผัวฝรั่งว่ะ
มันใช่เลยอะนะฝรั่งชอบแบบนี้

ไปเมืองนอกสมัยสาวแบบเฮ้ยฉ่ำจริงอะไรอย่างนี้อยู่เมืองไทยหมาไม่กระดิก

ภาพมีทั้งภาพนะมีมีต้นไอ้ต้นสีเขียวเมื่อกี้อันหนึ่ง
กับเสื้อสีน้ำเงินนั่นน่ะที่ที่เด่นออกมา

ซัมเมอร์นี้ร้อนจริงๆเลยค่ะก็เลยปล่อยภาพนี้มาไปดูกันสิ
นี่ลูกหนึ่ง มันต้องอย่างนี้
อายุขนาดนี้แล้วด้วย กลับมาเมืองไทยคราวนี้ก็เลยไปเที่ยวทะเลลูกเป็น
อันนี้ชุดใส่เล่นอยู่แล้วแหละไม่ได้ไหว้หรอก
เรียกว่าเป็นแบบว่าคลายร้อนกันไปได้เลยทีเดียวนะคะ
ก็เธอไปจัดทริปไปทะเลที่หัวหินกันค่ะ

เขาเล่นละครอยู่ช่องวันใช่ไหม

นะเธอ หู
เล่นอะไรไม่รู้ช่องวัน อ๋อ ที่เล่นกับน้องเชียร์ที่เล่นเป็นเลสเบี้ยน
ทริปนี้เนี่ยจัดชุด ว่ายน้ำสีขาวนี่

วันหยุดก็สุขใจชาร์จแบตให้เต็มที่

ฮะเห็นไหมล่ะ นี่เมื่อก่อนนะ เรา

คู่กันกับบิลลี่ชุดว่ายน้ำ
โอ้โห เล่นตัวกันซะ

ไม่อันนี้เข้าใจที่พี่บอกเมื่อก่อนมีหนังสือ

นี่ฉันจะเป็นการเล่าให้ฟังว่า
พวกเธอนี่ไม่มีทางได้รู้เรื่องอะไรอย่างนี้หรอก
เมื่อก่อนเนี่ยนิตยสารเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโด่งดังที่สุด

แต่ก็อันแรกสุดคือสตรีสาร
แพลวนี่ก็มาหลังแล้วก็สุดยอดหมด

ลนาขวัญเรือน

เป็นเรื่องที่แฟชั่นมันก็แฟชั่น เปรียวเปรียว

เลย มีอะไรอีกถ้าก่อนยุคนี้พี่ยุคสมัยพี่ยุคก่อนนู้น ก่อนหน้า

แต่ว่าฉันเคยขึ้นปกแบบว่าทำท่าอย่างนี้

เป็นหลานของนี่ไง พี่หนุ่มป่ะ

เห็นไหมล่ะผมจำพี่ได้หมดอะ

ฉันอยู่ในแคตเตอรี่เธอด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตามดูอยู่ ไม่ไม่เรากำลังจะบอกอย่างนี้ว่า พอตอนช่วงซัมเมอร์เนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ย
เขาก็จะถูกติดต่อให้ไปถ่าย ชุดว่ายน้ำ

แค่นั้นแหละเออแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่มีหนังสือให้แล้ว

เมื่อก่อนติดต่อยากจะตายก็โกงค่าตัว
สมัยก่อนเนี่ยเรียกแสนหนึ่งนี่ไข้ขึ้นกันแล้วนะ

มาดูชุดว่ายน้ำอีกอันนี้อีกไม่มีหนังสือลงลงเอง

ขึ้นเวทีก็จะต้องแบบว่าแซ่บทุกครั้งไป
ตอนนี้เธอก็ลงเองเอาไม่ใช่ชุดว่ายน้ำนี่ แต่กางเกงสุดแซ่บที่มองยังไงก็เซ็ก ไม่ใช่
ท่อนบนเป็นซีทูนะคะคุณไม่ใช่เป็น ไม่ แต่แต่ นางใส่ตะข่ายอยู่เป็นตะข่ายบอดี้ อืม นี่ไง เออเปลี่ยนไปเลยเนาะตอนนี้เนาะไม่เหมือน ตั๊กแตนตอนอะไรนะ คนที่ไม่ใช่แฟนใช่ไหม ทำแทน ทุกเรื่องไม่ได้วันนี้วันสุดท้ายของวันหยุดนะคะพรุ่งนี้ ทำงานตามปกติแล้ว เออ อะ ค่ะอืม หมดแล้วค่ะ
ก็ให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม
หลายคนกลับแล้วพักผ่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ